ภาคเอกชนเดินหน้าผลิตรถยนต์พลังงานทางเลือกนะครับ
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็ลงไปตรวจเยี่ยม
ติดตามพร้อมกันจากคุณทิตภาสุริพิพัฒน์มีรายงานเข้ามาครับ
ว่าจะใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการประกอบรถยนต์ประเภทไฮบริด
แล้วก็จะส่งรถยนต์ประเภทไฮบริดสู่ตลาดนับหมื่นคันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
หลังรัฐบาลไทยมีนโยบายที่ชัดเจน
ว่าจะผลักดันและเดินหน้าอุตสาหกรรมรถยนต์ทางเลือกให้เกิดขึ้นภายในเร็วๆนี้
ซึ่งเป็นรถยนต์ที่สามารถนำสมรรถนะของมอเตอร์ไฟฟ้า
มาใช้ร่วมกับเครื่องยนต์ได้อย่างคุ้มค่า
ลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
สามารถขับขี่ในเมืองโดยไม่ปล่อยมลพิษจากท่อไอเสีย
นโยบายและทิศทางด้านอุตสาหกรรมและพลังงานของประเทศไทย
พร้อมทั้งมั่นใจว่าประเทศไทยจะเป็นผู้นำด้านยานยนต์ของภูมิภาค
นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เดินทางมาเยี่ยมชมสายการผลิตนี้ด้วยตัวเอง
พร้อมทั้งยืนยันว่าประเทศไทยจะเดินหน้าอุตสาหกรรมรถยนต์พลังงานทางเลือก
รวมถึงให้ความสำคัญกับมาตรการรอบด้าน
ที่จะสามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างนวัตกรรมให้กับคนไทย

ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่
เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มได้
เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งให้ที่
ทำให้เราสามารถที่จะสร้างความเข้มแข็ง

สร้างและใช้ในประเทศแล้วก็ส่งออกด้วย
ถือว่าเป็นโรงงานแห่งแรกและแห่งเดียวในโลก
ซึ่งนับว่าเป็นโรงงานที่มีความสูงสุดในตลาดภูมิภาคเอเชียและอาเซียน
ก่อให้เกิดการลงทุนในประเทศไทยไม่ต่ำกว่าล้านล้านบาท
ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมประกาศชัดเจนค่ะ
ว่าการจะเดินหน้าอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า

จะต้องมีการจัดตั้งคณะกรรมการชุดพิเศษ

เหนือจากสิทธิพิเศษทางภาษีเพื่อดึงดูดนักลงทุน
ซึ่งคาดว่าจะรู้ผลภายใน สองถึงสาม สัปดาห์นี้ค่ะ ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน